ไม่รู้ยังไม่อนุญาตกำลังหาทางออกอยู่
ก็เรื่องของกรกตเขาก็ต้องเสนอมาผ่านช่องทาง
เข้ามาคอชก็จะดู เขาไม่ลองมาเสนอผมที่นะ อืม

อย่าไปทำให้เกิดความรุนแรงในพื้นที่ก็แล้วกัน

ว่าจะเอายังไงแต่ทุกวันนี้ไม่ได้พูดเหรอ
ฉันถามเธอทุกวันนี้เขาไม่ได้พูดอะ
ไม่คิดอะเขาก็พูดอยู่ไง

แต่ผมใช้หรือยังอะแต่เขาพูดอยู่หรือเปล่า
แล้วถ้าเปิดมาให้พูดโดยอิสระเสรีมันจะมากกว่านี้เปล่ามันจะ

แล้วเราต้องการอะไรฉันถามเธอก่อน

แล้วเธอรับ รับรองได้ว่าคนเหล่านี้จะไม่พูดแบบที่ว่า
รับรองแทนเขาไหม ได้ไหมล่ะ
ไอ้คอสชเป็นคำสั่งเพื่อจริงๆแล้วมันเพื่อให้เกิดความสงบเรียบร้อยเป็นหลัก
เรื่องเร่งด่วนนั่นคือคำสั่งผม คำสั่งคสชโดยผมลงนาม
โดยความเสนอแนะของคอสช แต่พรบผ่านการพิจารณาของสภา
ออกมาแล้วแล้วมีผลบังคับใช้แล้วอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง
อย่ามาตีกันสิ อืมถ้าตกลงไม่เอาทั้งสองอย่าง
ก็ตามใจ ก็เพราะฉะนั้นประเทศชาติจะเหลวแหลกไง
เธอก็ไม่สนใจอยู่แล้วก็ตามใจพูดอย่างเงี้ย ต่อไป

ผมไม่เคยพูดเลยดิ แล้วทำไมมันจำเป็นหรือยังอะ
แค่นี้ยังทำกันเองไม่ได้เหรอ แล้วคุณไม่คุณอยากให้ทำเหรอ
ไม่ต้องส่งเร็วนักหรอก โถถามแล้วก็ส่งแป๊บแป๊บแป๊บ
ทำไมมันได้เงินมากแล้วไงไอ้ส่งตรงเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวค่อยส่งก็ได้
ฟังให้จบก่อนไม่ใช่จับต้นชนปลายไม่ถูกแล้วก็ส่งข่าว
แล้วก็ส่งไปเดี๋ยวก็ตีกันกลับมารับผิดชอบด้วยนะเธอ
ข่าวใครข่าวมันรับผิดชอบตัวเอง
ไม่ต้องอะก็เธอก็ฟังฉันก่อนดิแล้วก็เขียน
ให้เกียรติผมบ้างดิฟังผมไม่ใช่ถามเจ๊เจ๊เจ๊
แล้วก็ เหมือนไอ้คนพูดโทรศัพท์ไม่ฟังผมพูดอะ
ผมไม่ชอบคนเหล่านี้ ถ้าไม่ให้เกียรติผม

ไม่ต้องมาแก้ตัวกับฉันฉันขี้เกียจฟังเธอ
ต่อไปฉันไม่ได้เกลียดเธออยู่แล้วแต่ท่าน

นักหนาจะกินจะอยู่เนี่ยมันสำคัญกว่าที่สุดอะ
ประชาชนจะกินอะไรจะอยู่ยังไงบ้านเมืองสงบ
นี่นี่เป็นสิ่งแรกที่ทุกคนต้องคำนึงถึง

ก็ไปว่ากันมาอีกทางนึง ไม่ใช่ตีกันมั่วไปหมด
แล้วมันจะทำอะไรได้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวก็ต้องการนี่ต้องการโน่น
อยากให้แก้โน่นแก้นี่ แล้ว มันจะทำได้ไง
เอาไหมกลับกันไหมถ้าสื่อขึ้นมาแล้วเป็นนายกกับฉันเนี่ย
ฉันจะถามเธอ ว่าเธอจะทำแต่เรื่องอย่างไร
ตอบให้ได้แล้วกัน อืม ไม่ได้ทะเลาะกับเธอหรอก

เขาทำได้ไหมเล่า ก็ทำไม่ได้ไม่ใช่ว่ายามปกติอะ

แล้วกฎหมายไปตรวจนะคำสั่งศาลนะไปปิดอะไรต่างคำสั่งศาลหมดอะ

ผมก็เคารพกฎหมาย แต่ผมถามว่าช่วยคิดดูซิว่า
แล้วเว็บหรือว่าในโซเชียลมีเดียมันเขียน
ไปรู้นี่ท่านจะให้ผมแก้ยังไงผมถามท่านสิ
ให้ตายนัดกันทางโซเชียลไปชุมนุมนี่ชุมนุม

กันเมืองกันไปกันมาอยู่นี่เนี่ย นึกถึงว่า

เขาเดือดร้อนบ้างสิ อืมเคยนึกถึงเขาไหมล่ะ เห็นถามแต่เรื่องการเมืองกัน
เคยถามไหมเอ๊ะคนเหล่านี้เขาจะอยู่กันยังไงคะเนี่ยเขาเดือดร้อนเนี่ยคนจน
เขาไม่เอารูปโป๊ขึ้นมา

ผู้หญิงไม่อายแทนเขาเหรอ หรือสิทธิ ที่จะเปิดให้ใครดูก็ได้เหรอ โธ่
สังคมมาช่วยหน่อยที่ เรื่องการผลิตจิตสำนึกสังคม ที่มันที่มันเป็นไทยอะที่มัน เขาเรียกอะไรอะ
จะบอกว่าต่างประเทศต่างประเทศคุณ นั่นคือต่างประเทศนี่คือในประเทศ
คุณรักษาวัฒนธรรมประเพณีไทยไว้บ้าง นะคุณจะไปเปิดอะไรที่ไหนก็ไปเปิดที่ข้างนอกนู่น
ที่เปิดดูแล้วก็ขาย หนังสือพิมพ์เหรอไม่อายมั้งเหรอ
ข่าวหนึ่งข่าวคนสูญเสียคู่กับไอ้คนกอดอกไม่ใส่เสื้อเนี่ยนะ
มันสมควรไหมใครอะนั่งอยู่แถวเนี้ยใคร ไปบอกลูกพี่เธอสิ
วันเสาร์อะวันอาทิตย์ทำนองนั้น